ในยามที่คนไทยเดือดร้อน
คนไทยก็ไม่ควรจะซ้ำเติมกันครับ
เรื่องของหน้ากากอนามัย
ตอนนี้มีความจำเป็นทั้งสองเรื่อง
สองป้องกันติดเชื้อไวรัสอูฮั่น

ประเด็นก็คือ มีธุรกิจปั่นราคาเกิดขึ้น
ตั้งแต่ต้นทางออกจากโรงงานเลยครับ
มีคนมาบอกว่า ช่วงสายสายราคายังห้าบาทหกบาทอยู่ดีๆ
พอช่วงใกล้ใกล้ค่ำกลายเป็นสิบบาทไปแล้ว
กลายเป็นเรื่องธุรกิจ ขึ้นลงยังกับหุ้น
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเมื่อมาถึงมือประชาชนเนี่ย
ราคา มันแพงขึ้นมามากครับ
สุดท้าย กระทรวงพาณิชย์ จะต้องเข้ามาควบคุมดูแล
มีคำอธิบายคำชี้แจงจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ท่านบอกว่าที่ประชุมมีมติให้นำสินค้า
สองรายการ คือหน้ากากอนามัยและวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต คือเส้นใย
เส้นใยอะไรเขาเรียกโพลีโพรพิลีนหรือสปันบอล รวมถึงเจลล้างมือที่มีส่วน
ผสมของแอลกอฮอล์เพื่อสุขอนามัย ให้เอาสินค้าสองประเภทนี้ เข้าสู่บัญชีสินค้า
และบริการควบคุมภายใต้พรบว่าด้วยราคาสินค้า แล้วท่านรัฐมนตรีก็จะ
นำเสนอที่ประชุมคอรมอวันนี้ ซึ่งซึ่งกำลังประชุมกันอยู่เนี่ย แล้ว
หลังจากนั้นสำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการจะออก
ประกาศ เพื่อให้มีผลบังคับใช้ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีการบังคับใช้วันนี้เหมือน
กัน แล้วพอบังคับใช้แล้วเป็นยังไงจะทำให้กระทรวงพาณิชย์ สามารถใช้
มาตรการทางกฎหมายกำกับดูแลได้ทั้งปริมาณและราคา รวมถึงหากจะส่งออกหน้า
กากอนามัยเกินสามร้อยชิ้นขึ้นไป จะต้องขออนุญาตการส่งออกต่อกรมการค้าภายใน
ส่วนสินค้าเจลล้างมือ ก็จะไม่เข้มงวดเรื่องการส่งออกเพราะไม่มีปัญหาเรื่องปริมาณ
ฉะนั้น ถ้าเป็นตามนี้ก็แปลว่าพอผ่านคอรมอ แล้วประกาศใช้ ราคาการปั่นราคาสินค้า ก็น่าจะดีขึ้น
ในห้าง ในในร้าน ร้านขายยา มีคนไปซื้อมา แบบนี้ หนึ่งกล่องมีห้าชิ้นบางๆเนี่ยนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท

ชิ้นชิ้นหนึ่งก็ ประมาณสามสิบสองบาท
คนที่เขาเอามาให้ผมเนี่ยก็ถามว่าแพงเกินไปไหม
เขาคิดว่าออกจากโรงงานถ้าสมมุติสี่บาทห้าบาท
หรือไม่เกินกว่านั้น เอ๊ะทำไมพอ มาถึงร้านขายยากลายเป็นสามสิบสองบาท
อันนี้ก็ฝากคณะกรรมการ กลางในการควบคุมราคาสินค้าไปดูด้วย
เพราะมีฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะยิ่งแพงหนักเข้าไปอีก
เมื่อเช้านี้ได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์
บิ๊กตู่ฮึ่ม ปลดรัฐมนตรีกับผู้ว่า ถ้าแก้ฝุ่นพิษไม่
ได้ รองนายกก็โดนด้วย แล้วก็มีประเด็น ที่มีคำอธิบาย
ข่าวว่า เรื่องนี้นายกบอกไม่ได้ปิดกั้นข้อมูล แต่การ
แก้ปัญหาต้องมองที่การแก้ปัญหาระยะยาว หากจะ
ทำอะไรทันทีเช่น ให้ยกเลิก ใช้รถเก่า รถที่ไม่ไม่
มีประสิทธิภาพ ประชาชนจะได้รับผลกระทบ ทุกคนรู้ว่า
ปัญหาเกิดจากอะไร แต่เราจะทำอย่างไรไม่ให้ประชาชน
เราต้องแก้มาตรการที่เหมาะสม
กฎหมายมีทุกตัว ถ้าใช้ทั้งหมดมันจะมีปัญหาไหม
เราจึงต้องใช้กฎหมายที่สำคัญเช่น จับรถควันดำ
เพราะถ้าจะยกเลิกรถเก่าทั้งหมด มันก็เดือดร้อน
ดังนั้นความร่วมมือเราจึงสำคัญที่สุด
วันนี้ตนย้ำเตือนผู้ว่าราชการทุกจังหวัดทุกกระทรวง รัฐมนตรี
และรองนายกรัฐมนตรีทุกคน
จะต้องรับผิดชอบเรื่องในการแก้ปัญหาให้ได้ผลเร็วที่สุด

ต่อไปนี้ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นและไม่สามารถแก้ไข
โดยที่ไม่ได้แก้ที่ต้นต่อ
ตนจะต้องพิจารณาความเหมาะสม

อันนี้ถ้าเป็นภาษาข่าวก็เรียกว่า
อาจจะมีการลงโทษทางการปกครอง
คือการสั่งย้าย
แต่ว่าประเด็นก็คือว่า

รัฐมนตรี รองนายก
ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
จะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนล่ะครับ

ไปจับควันดำอย่างเดียวเนี่ย

แต่เรื่องสำคัญคือรถเก่า

ไม่ให้ใช้รถเก่าคนก็เดือดร้อน
อันนี้ก็ต้องนึกถึงอกเขาอกเรา
คอยดูว่าที่นายกสั่งการอย่างนี้ จะมีผลอะไรเกิดขึ้น
การตรวจจับ การควบคุม ที่นายกเน้นว่าต้องดูที่ต้นต่อ
ยกตัวอย่างง่ายถ้าสมมุติว่า รถควันดำ ยังวิ่งอยู่เยอะ
ใครจะต้องรับผิดชอบกรมการขนส่งทางบกจะต้องรับผิดชอบแค่ไหน
ในการที่ตรวจสภาพรถทุกปีแล้วปล่อยรถเก่าแบบนี้ออกมาได้ยังไง
ตำรวจต้องรับผิดชอบแค่ไหน ทำอะไรตำรวจ ไม่ตรวจจับ
ไม่ตั้งด่านให้เป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวนี้ก็ก็ยังไม่เห็นมีด่านตรวจจับควันดำนี่ครับ
ก็ยังเห็นมีรถควันดำโดยเฉพาะรถยนต์รถบรรทุก รถสิบล้อรถขนปูน
รถหกล้อเก่าๆยังวิ่งควันดำกันขโมง แล้วก็ไม่เห็นว่ามีใครจะไปคอยตรวจจับ
เอาล่ะคอยดู ว่า เรื่องแบบนี้ใครควรจะรับผิดชอบ
คำสั่งนายกจะมีผลขึ้นมามากน้อยแค่ไหน
ถัดไปเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง คือการหยุดก่อสร้างรถไฟฟ้า
เส้นทางรถไฟฟ้าทั้งหมดเจ็ดสาย กับตึกสูง
กอทมสั่งหยุดงานก่อสร้างสามวันเพื่อจะลดลดฝุ่น
คือหยุดวันนี้วันที่สี่ วันที่ห้าวันที่หก สามวัน
เพราะว่าวันก่อนที่เขาสำรวจกันเขาบอกว่า ต้นเหตุสำคัญเนี่ยอยู่ที่การก่อสร้างสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง

ท่อไอเสียรถยนต์ที่ปล่อยควันดำ
อันนี้ก็เป็นประเด็นต้องตามดูแต่ว่า
ก็ถือว่านี่คือการตื่นขึ้นมา
ในการที่จะรับผิดชอบมากขึ้น
นายกรัฐมนตรี ต้องเรียกว่าตื่น สั่งการ
จากนี้ไปคนที่เป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
จะรับลูกจากนายกและทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ผู้ว่าราชการจังหวัด อธิบดีที่เกี่ยวข้อง
จะขานรับสิ่งที่นายกสั่งการมากน้อยแค่ไหน
เพราะนายกคาดโทษไว้ด้วย ว่าถ้าถึงจุดหนึ่ง

ผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องรับผิดชอบ
อธิบดีกรมที่เกี่ยวข้องจะต้องรับผิดชอบ

ปัญหาแก้ได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าได้เห็นความตั้งใจอย่างนี้